เหตุขโมยขโจรที่งานกาชาติในจังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะครับ

คือพ่อค้าผลไม้เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์
เตรียมมาจัดร้านค้าผลไม้
ซึ่งเขาก็จอดรถจักรยานยนต์อยู่ห่างจากร้านของเขาแค่ห้าเมตรเท่านั้นเองนะ

แต่ช่วงจังหวะที่พ่อค้าเผลอมัวแต่จัดผลไม้อยู่
ปรากฏว่ามีคนขโมยรถจักรยานยนต์ไปในทันที

แต่ว่าภาพจากกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกไว้ได้นะครับ
กล้องวงจรปิดของกองอำนวยการงานกาชาติจังหวัดมหาสารคาม

ตระเวนไปมาหาดูรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในการกาชาติ
และจากนั้นก็แกล้งทำทีทำท่าว่า
ฉันเป็นเจ้าของรถคันนี้แหมทำเป็นพูดคุยโทรศัพท์
ธรรมเนียนเหมือนเจ้าของรถเลย
แล้วก็ฉวยโอกาสในการสตาร์ทรถจักรยานยนต์

แต่ถามว่ากุญแจทำไมถึงสตาร์ทได้
เพราะกุญแจเจ้าของรถเสียบคาไว้ที่รถจักรยานยนต์

ที่คนที่โดนขโมยรถจักรยานยนต์เนี่ย
ชอบเสียบกุญแจรถทิ้งเอาไว้

จอดเข้าเซเว่นบ้างอะไรบ้างอะ บอกไปแป๊บเดียว
ไปแป๊บเดียวเหตุผลสำคัญที่ทำให้รถท่านหายนะครับ
โดยเจ้าของรถก็คือคุณเทวันอุบแสน

เล่าให้ฟังบอกว่าหลังเกิดเหตุเข้าแจ้งความกับ
พนักงานสอบสวนสพเมืองมหาสารคามแล้วนะครับ
ว่ารถจักรยานยนต์ได้ถูกลักขโมยไป
ก็บอกกันหน่อยว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะฮะ

ทะเบียน หนึ่งกไก่ทสันฐาน สี่สี่ศูนย์ มหาสารคาม
ตัวเองเอาไปจอดไว้อยู่บริเวณประตูเก็บบัตร
ทางเข้างานกาชาติประจำปีจังหวัดมหาสารคาม
และตัวเองก็ได้ตั้งรถเข็นขายผลไม้อยู่ใกล้
ห่างไปไม่ถึงห้าเมตร สองสามเก้า

แต่เผลอเสียบกุญแจค้างไว้ที่รถ
เพราะมัวแต่ยุ่งอยู่กับการจัดร้านผลไม้

เพื่อนพ่อค้าที่ขายกาแฟอยู่ข้างกันทักว่า
อ้าวพี่ให้คนมายืมรถจักรยานยนต์ไปเหรอ?

มารู้ตัวอีกทีก็โดนคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์ไปซะแล้วครับ

ทาง ศูนย์อำนวยการเขา เขาก็ให้ภาพมาอยู่
แล้วเรามารู้ตัวตอนไหนฮะ

เพราะว่าปกติปกติจะถอดกุญแจไงแต่วันวันที่มันเกิดเหตุเนี่ยมันรีบ รีบจัดของขึ้นขาย
เทวันบอกว่าก็หาเช้ากินค่ำนะ
ตอนนี้ลำบากอยากได้รถจักรยานยนต์คืน
ก็อยากให้ตำรวจทำงานเร็ว
แล้วก็ตามหารถจักรยานยนต์มาให้ได้นะครับ
ก็ต้องระวังนะสถานที่คนเยอะคนแยะแบบนี้

แต่มิจฉาชีพเขามีวิธีการต่างนานาและเขาก็เร็วด้วย
คือจอดใกล้ขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ก็อย่างที่บอกนะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะจอดจะนานหรือจะแป๊บเดียว
จะไปไหนใกล้หรือไกลก็ตาม
ถอดกุญแจรถเก็บเอาไว้กับ ตัวนะคะใช่ครับ